ผักก็มีวิตามินมีแร่ธาตุหลายคนนิยมชมชอบ

ผักบางชนิดก็ไม่ควรทานสดด้วยนะ
นี่จะเป็นผักที่คุณผู้ชมทานอยู่หรือเปล่า

ถั่วงอกมา ก่อนเพื่อนนั่นแหละให้ ผมกินสดประจำเลยอะ ในก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ไหมเขาก็โรยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรก็ว่าไป
แต่จริงแล้วค่ะทางสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่า
ถั่วงอกเป็นผักที่มีการปนเปื้อนแบคทีเรีย

แต่ต้องบอกว่าบางที่เขาก็ไม่ใช้นะอันนี้แต่เราไม่รู้ไงก็กันไว้ก่อนถูกไหมคะ
ถ้าหากว่าสารเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ย
อาการก็จะมีคลื่นไส้หายใจขัดปวดท้อง
อาจจะเป็นความดันโลหิตไปอีกเพราะฉะนั้นก็เลยเตือนว่า
ลวกให้สุกซะ หน่อยหรือ ล้างให้สะอาด ลวกให้สุก เอ
ก็จะช่วยในเรื่องของการสลายสารพิษเหล่านี้

ผ่านไป ดูอย่างที่สองกันบ้างอันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยเหมือนกัน ผ่านไป อะไร
มันจะไปตกค้างตรงนั้นปนเปื้อนอยู่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำว่าถ้าเอามา ออก
ปรุงให้สุกหน่อยเพราะความร้อนเนี่ยมันก็จะสามารถทำลายเชื้อโรค
หรือว่าสารเคมีบางอย่างได้เหมือนกันจริงแล้วเอาไป
กรอบหน่อยอย่าให้มันช้ำจนเขียวเน่าอะนะ
หลายคนก็ไปลวกจิ้มกับน้ำพริก อันนั้นก็อร่อยเหมือนกันนะคะตกแต่งมัดเป็นแบบปมหน่อยอุ้ยสวยน่ารับประทาน
อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เอามาเตือนกันนะคะ
สุดท้ายจริงมีอีกเยอะนะแต่สามอย่างก็พอแล้วเพราะว่าทานกันบ่อย
ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างที่สามก็คือกะลำปลีค่ะคุณผู้ชม
อันนี้บ่อยหนักเลยกินกับลูกชิ้นกับไส้กรอกอีสาน
อย่างนั้นโอ้แซ่บมาไปกินก่อน นะ เดี๋ยวคุณใจเย็นคุณฟังก่อน
คือกะหล่ำปลีดิบเนี่ยนะมีสารออกซาเลสค่ะถ้าหากว่าทานมากเกินไป
สารนี้มันจะไปจับกับแคลเซียมที่กรวยไตอ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการทำงานที่แปรปรวนมากขึ้นนะคะ
แล้วก็กลายเป็นสารแคนเซียมออกซาเลส เสี่ยงเป็นอะไรรู้ไหมคะนิ่วในไต
เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะ อันตรายนะ ใครคิดว่าผักก็มีประโยชน์
แต่เอาจริงเรื่องของเรื่องเราต้องล้างให้สะอาดและปรุงให้ดี
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากินปุ๊บจะเป็นปั๊บ
ทุกอย่างสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยมันก็ผสมผสานนะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างดีแต่ว่าทานให้เหมาะสม
โดยเฉพาะการปรุงให้สุกอย่างน้อยก็ฆ่าเชื้อโรคได้มากเลยล่ะ
ทานปรุงสุกทุกอย่างฆ่าเชื้อโรคได้ดีกว่าเสมอนะคะ
อย่ากินอะไรสุกดิบเลยมันแบบอันตรายเยอะเนอะ